พี่เชอรี่เข็มอับสอนนั่นเองค่ะปีนี้สองห้าหกหกแล้วเนาะ
รับหน้าที่หลายบทบาทเลยคุณผู้ชมค่ะไปอัปเดตชีวิตกันนิดนึง
เพราะคนนี้บอกเลยว่าดิฉันชื่นชอบส่วนตัวมาก

จริงทั้งเป็นนักแสดงท่านหนึ่งนะคะที่เตรียมจะหวนคืนจอช่องเนี่ยในรอบเอ่อ
ช่องสามนะในรอบแปดปีแปดปีเนี่ยไม่ได้เล่นละครแล้วเดี๋ยวเตรียมจะมีละครแล้ว
ต้องจัดสรรเวลากันยกใหญ่เลยคุณผู้ชม

ก็คือแบบว่าการทำงานกับการเขาเรียกอะไรการใช้ชีวิต

นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอาจจะเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมนะ
ที่มีแบบหลากหลายบทบาทแบบพี่เชอรี่ค่ะ
ถึงจะทำหลายอย่างก็ต้องมีการลำดับความสำคัญที่ดีด้วยนะคุณผู้ชม
ที่สำคัญต้องให้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ

ไปฟังเสียงพี่เชอรี่กันนิดนึงค่ะ
การให้ลำดับความสำคัญอันนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะว่า
อะไรคืออันดับหนึ่งของเราอันดับสองของเราอันดับสามของเรา

เพราะว่าคือถ้าเราทำตามนั้นแล้ว

รูทีนของเราแล้วก็เป็นตารางของเรา
ที่มันจะแบบไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว

ที่เราจะจัดสรรเวลาอย่างอื่นได้อีก

เป็นแบบผู้หญิงยุคใหม่นะคะทำงานก็ได้
เที่ยวเล่นก็ได้เออ balance ดีมากเลยค่ะ นี่